สิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดเหตุสะเทือนขวัญใจกลางกรุงเทพมหานครหลังพบผู้เสียชีวิตสี่ศพในบ้านทาวน์โฮมสูงสามชั้นหลังหนึ่งเขตบางกะปิ ศพแรกอยู่บริเวณชั้นลอยของบ้านคือนางพัชรณัฐสังประภัยภรรยา ศพที่สองลูกสาวคนที่หนึ่งถูกยิงเสียชีวิตอยู่ระหว่างทางขึ้นบันไดชั้นสอง
เจ้าของร้านอาหารปากใต้ย่านหลังมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ซึ่งยิงตัวเองเสียชีวิตในห้องนอนชั้นสองของบ้าน ที่เกิดเหตุพบอาวุธปืนสั้นสองกระบอก
ปืนยาวหนึ่งกระบอก เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านเล่าว่า
ตอนบ่ายสองได้ยินเสียงปืน เจ็ดถึงแปด นัดออกมาจากบ้านหลังดังกล่าว
จึงแจ้งตำรวจสนหัวหมากเข้าตรวจสอบพบว่าเป็นเหตุฆ่ายกครัวตายสี่ศพ
จากการสอบสวนทราบว่าปมสังหารฆ่ายกครัวครั้งนี้
มาจากปัญหาทางธุรกิจและหนี้สินของสจดำจนเกิดความเครียดสะสม
ก่อนตัดสินใจจบปัญหาชีวิต
จากรายงานข่าวระบุว่าสจดำเคยถูกตำรวจกองปราบปรามจับกุม
เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในคดีฉ้อโกงและปลอมแปลงเอกสารราชการ
ช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถูกจับกุมในข้อหา
ออกเช็คเพื่อชำระหนี้ในขณะที่ออกเช็คไม่มีเงินอยู่ในบัญชี
แต่คดีนี้สจดำปฏิเสธข้อกล่าวหา
ร่างไร้วิญญาณทั้งสี่ศพถูกส่งไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
โดยผลชนสูตรพบว่าทั้งหมดเสียชีวิตเนื่องจากถูกกระสุนปืนทำลายสมอง
ญาติรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดเทพลีลาโดยตั้งทั้งสี่ศพไว้ในศาลาเดียวกัน
ความสูญเสียที่เกิดขึ้นมิอาจทำให้คนในครอบครัวเก็บความรู้สึกเอาไว้ได้
ทำได้เพียงปล่อยน้ำตาให้ไหลออกมาและยอมรับความจริง
แม้คดีนี้คนก่อเหตุยิงตัวเองเสียชีวิตเพื่อหนีความผิด
พื่อหามูลเหตุจูงใจ ก่อนออกมาเปิดเผยข้อมูลว่า
ก่อนจะร่วมกันลงทุนทำธุรกิจซื้อขายลอตเตอรี่

ทำให้สจดำเป็นหนี้กว่าสิบล้านบาท

สจดำโทรศัพท์มาขอผ่อนชำระหนี้
ครั้งละ สองจุดห้า ล้านบาทจำนวนสี่รอบ
โดยนัดเจอกันที่ร้านอาหารของสจดำ
ผ่านมาอีกวันก็เกิดเหตุสุดสลดนี้ขึ้น
ส่วนตัวยอมรับรู้สึกไม่ดีเหมือนเป็นตัวต้นเหตุ

ในสายตาผมก็เป็นเป็นคนดีคนหนึ่งอะเนาะ

ที่ไปช่วยเหลือชาวบ้าน
จัดกิจกรรมกีฬาจัดกิจกรรมงานวัดงานอะไรอย่างเงี้ย

ทำให้เขาคือสงสารลูกเขาสงสารครอบครัวเขา

ส่วนเรื่องตังค์ชาวบ้านผมไม่ตายผมหาหาคืนชาวบ้านได้อยู่แล้วแหละ
ไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้อยากจะ
อันดับแรกอยากจะไปบวชอุทิศส่วนกุศลให้ให้
ให้ให้เขาดีก่อนครับผม อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเรื่องของการใช้หนี้กับชาวบ้าน
เราพร้อมที่จะเป็นผู้ที่จะใช้ แบบ แบกรับเองเลย ใช่ใช่ใช่ใช่

แต่ในส่วนของเราเราก็ต้องหาเองแล้วแหละ
คดีนี้สจดำต้องเจอกับมรสุมพัดผ่านเข้ามาในชีวิต

แล้วเลือกวิธีจบปัญหาด้วยการก่อเหตุสุดสะเทือนขวัญ

พร้อมทิ้งความเจ็บปวดไว้กับญาติพี่น้อง
ให้เผชิญกับความจริงที่แสนโหดร้าย